คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการเมืองทวีความร้อนแรงขึ้น
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับสารมีคำสั่งในการตัดสิน
แกนนำกลุ่มปปศกปปศเนี่ยนะฮะและมีแปดแกนนำกปปสต้องนอนเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่ง สาม ใน แปด เนี่ยเป็นรัฐมนตรีในสมัยปัจจุบันด้วยนะครับ
เรื่องนี้นะฮะเราก็ย้อนไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันหน่อยหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับทางศาลได้มีการตัดสินนะครับ
แล้วก็ภาพของแปดแกนนำกปปสซึ่งประกอบด้วยนายสุเทพเทือกสุบรรณนายชุมพลจุนใส
นายพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับนายอิสระสมชัยนายถาวรเสนเนียมนายนัทพลทีพสุวรรณ
แล้วก็อดีตพระพุทธอิสระรวมถึงเรือตรีแซมดินเลิศบุตรนะครับ
โดย สาม ใน แปด นี้ก็คือนายพุทธิพงศ์ปุณกันนะฮะรัฐมนตรี ดี เอส ใช่ไหมฮะ
นายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนายณัฐพลทีพสุวรรณเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษานะครับ
ก็เดินขึ้นรถของเรือนจำพิเศษกรุงเทพท่ามกลางสื่อมวลชนที่มาติดตามทำข่าว
แล้วก็ท่ามกลางมวลชนที่มารอให้กำลังใจนะครับ
แล้วก็ร้องเพลงสู้ไม่ถอยซึ่งเป็นเพลงประจำของกลุ่มกปปสนะครับ
เนื่องจากศาลชั้นต้นได้ขอให้ศาลอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่นะครับ
เพราะว่าตามหลักการแล้วนะคุณนะคือถ้าสารชั้นต้นอนุญาตให้ประกันตัว
หมายถึงบุคคลอื่นในกลุ่มแก่นำกปปศที่เมื่อวานขึ้นศาลนะครับ

เพราะอันนั้นโทษจำคุกน้อยกว่าสามปี
แต่แปดคนนี้นะฮะโทษจำคุกมากกว่าสามปี
ก็เป็นขั้นตอนที่สารชั้นต้นจะไม่สามารถที่จะให้ประกันตัวได้
ก็ต้องส่งให้สารอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณาว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่นะครับ
โดยคดีนี้นะฮะพนักงานอายการเป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบัน
อดีตเลขาธิการกปปศ กับแกนนำและแนวร่วมรวม สามสิบเก้า คน
เป็นจำเลยในหลายความผิดที่มีการชุมนุมและขัดขวางการเลือกตั้ง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ในสมัยที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
โดยสารได้ตัดสินจำคุกแก่นำตั้งแต่ สี่ เดือนไปจนถึง เก้า ปี ยี่สิบสี่ เดือน
รายละเอียดเป็นดังนี้นะครับ
จำคุกนายสุเทพเทือกสุบัน ห้า ปี นายชุมพลจุนใส เก้า ปี ยี่สิบสี่ เดือน
นายพุทธิพงศ์ปุณกันเจ็ดปีนายอิสระสมชัยเจ็ดปีสิบหกเดือน
นายถาวรเสนเนียม ห้า ปี นายณัฐพลทีพสุวรรณ หก ปี สิบหก เดือน
นายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระ สี่ ปี แปด เดือน
และเรือตรีแซมดินเลิศบุตร สี่ ปี สิบหก เดือน
เห็นไหมฮะแปดคนนี้ที่ถูกจำคุกในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ต้องรอสารอุทธรณ์จะพิจารณาอนุญาตประกันตัวหรือไม่เนี่ย
คือมีโทษจำคุกมากกว่า สาม ปีนะครับ
และบางคนถูกพิพากษาให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองคนละห้าปีนะครับ
ส่วนจำเลยที่เหลือสารเห็นว่าเป็นเพียงผู้ร่วมชุมนุม
หรือกระทำผิดกระทำความผิดน้อยกว่าบุคคลอื่น
และไม่เคยปรากฏพฤติกรรมรุนแรง
จึงให้รอการลงโทษสองปีนะครับ
ขณะที่ สิบสอง คนได้รับการยกฟ้องครับ
ทีนี้ทางทีมทนายของแก่นำกปปศทั้งแปดคน
ให้ข้อมูลบอกว่าจากนี้ก็จะเป็นการพิจารณาของสารอุทธรณ์

ที่จะพิจารณาว่าจะมีการปล่อยตัวหรือไม่
เนื่องจากทั้งหมดได้ทำเรื่องยื่นขอประกันตัวไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ
โดยหลังการอ่านคำพิพากษานั้นนายสุเทพได้โพสต์เฟซบุ๊ก
ระบุว่าเรียนพี่น้องร่วมอุดมการทุกท่าน
วันนี้พวกเราแก่นำกปปส ถูกพิพากษาลงโทษจำคุกคนละหลายปี
อย่างไรก็ตามทุกคนยังยึดมั่นในอุดมการ
รับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
ผลจากคำพิพากษาครั้งนี้นะครับทำให้สามรัฐมนตรีที่ถูกจับตามองนี่ฮะ
นายพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นายนัทพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็นายถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ต้องขาดจากความเป็นรัฐมนตรีทันทีนะครับเพราะเมื่อเช้าเนี่ยคุณชวนหลีกภัย
ก็ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะครับกรณีเมื่อทั้งสามคนไม่ได้รับการประกันตัว
สมาชิกภาพความเป็นสสก็ต้องหมดไปขั้นตอนหลังจากนี้
อยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตจะดำเนินการอย่างไร
ต่อไปแต่ก็ถือว่าพ้นสภาพแล้วนะครับ
เหมือนกรณีของนายนวัฒน์ เตาะเจริญสุขอดีตสสขอนแก่นพรรคเพื่อไทย
ที่โดนคดีอาญาจ้างวานฆ่ากรกตก็เป็นผู้วินิจฉัยและดำเนินการนะครับ
แต่ขณะนี้ผู้ที่ สามคนนี้นะครับ
ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไปตามกฎหมายนี่คุณชวนหลีกภัยให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้นะครับ
ส่วนสภาพความเป็นสอสอของสอสอที่ถูกคำพิพากษา
ให้ต้องโทษจำนวน ห้า ราย ก็คือนายพุทธิพงศ์นายณัฐพล นายชุมพลจุนใส
แล้วก็นายอิสระสมชัยนะครับในส่วนของนายชุมพลนายอิสระเนี่ยนะฮะเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์
ส่วน นายพุทธิพงศ์แล้ว ก็ นายณัฐ พลนั้นเป็นส ส พรรคพลังประชารัฐกิดว่า ตัวเองไป ติดเชื้อขึ้นมาแล้ว ก็กังวลว่าเราจะต้องมานั่ง
นะครับก็อย่างที่บอกไปเหมือนกันว่าคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
ก็ระบุว่าหากสอสอทั้งห้ารายไม่ได้รับการประกันตัว
ก็สิ้นสุดความเป็นสอสอด้วยเหมือนกันนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับนายแพทย์สุกิตอัตโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
ได้เปิดเผยบอกว่ามีรัฐธรรมนูญ ระบุ ว่า ระหว่าง สมัยประชุมสภากองทุน เงิน สนับสนุน พิเศษ
ห้ามมิให้จับคุมขังหรือหมายเรียกตัวสสหรือสว
ไปทำการสอบสวนในฐานะผู้ต้องหาคดีอาญา
ซึ่งหมายความว่าแม้ศาลจะมีคำพิพากษาให้จำคุก
แต่ก็ไม่สามารถคุมขังได้เพราะมีเอกสิทธิ์สอสอคุ้มครองอยู่
ทำให้สถานะสอสอยังคงอยู่เพราะยังอยู่ในสมัยประชุมสภา
อย่างไรก็ตามนะครับมีสอสอบางส่วนมีคำพิพากษาแนบท้าย
ว่าถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้ง ห้า ปี
ดังนั้นจะทำให้สอสอกลุ่มนี้ต้องพ้นจากตำแหน่งสอสอทันที

สำหรับสอสอที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ห้า ปีด้วยนั้น
ก็ประกอบด้วยนายนัทพลนายชุมพลแล้วก็นายอิสระนะฮะ
ก็เป็นอันว่าฟังคำเปิดเผยของคุณชวนหลีกภัย
ก็ถือว่าเป็นคำเปิดเผยที่ชัดเจนเหมือนกัน
ในการหลุดพ้นทั้งตำแหน่งของสสและตำแหน่งรัฐมนตรี
ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีก็ต้องว่ากันไป
ว่าพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์จะว่ายังไงต่อ

ถูกต้องค่ะคือเมื่อเช้าเนี่ยก็มีคนไปถามพลเอกประวิตรเหมือนกัน ใช่ฮะ
ท่านว่ายังไงแล้วคือท่านก็มีอารมณ์ด้วย
ตอนที่ถามว่ามีโคต้าของกปปศใช่ไหม

ใช่มีแต่ของพักพลังประชารัฐเท่านั้น